ผมพาไปดูเรื่องราวของการเติมน้ำมันแล้วไม่ยอมจ่ายหน่อย

สองวันนี้ขึ้นมาบาทยี่สิบแล้วใช่ไหมครับ

เติมยังไม่ทันเต็มถังเลยฮะ ขับหนีไปเฉยเลย วงจรปิดจับภาพได้ครับ ค่ะ
ขับออกไปแล้วครับจากปั๊มออกสู่ถนนเส้นหลักฮะ
ตอนที่เขาเข้ามาในปั๊มเนี่ยบ่ายสองโมงห้าสิบเจ็ดนาที
นี่นะครับ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาครับ
รถสีเขียวเก่าๆนิดนึงทะเบียนคอระคังยอหญิงแปดห้าเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานคร
คันนี้จอดรถแล้วเข้าช่องที่เติมน้ำมันบอกว่าเติมเจ็ดร้อย
ปรากฏว่าไม่ยอมจ่ายเงินให้กับพนักงานครับขับหนีไปเลย
ปั๊มแห่งนี้อยู่ริมถนนหมายเลข สิบเอ็ด ตากฟ้าอินบุรีครับ
ในพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในระยะเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่นาที

แล้วกลายเป็นว่าสงสารพนักงานปั๊มมาสิต้อง มารับผิดชอบอีกนะฮะ ค่ะ
พนักงานเนี่ยบอกว่าคนขับเนี่ยขับรถเข้ามาจอด
สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเขาสักขอบตาครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
สักขอบตาสีฟ้าสองข้างด้วยนะครับ
ผอมๆผิวเข้มๆหน่อยอายุสักสี่สิบแล้ว

และที่น่าแปลกคือระหว่างพูดคุย
ตาของคนที่ขับรถเข้ามาเติมน้ำมันไม่สบตาพนักงานเลยครับ ค่ะ
เหมือนจะกลัวกลัวแล้วท่าทีพนักงานเขาบอกนะ

ตะโกนเรียกก็แล้ววิ่งไล่ตามก็แล้ว

เห็นว่าขับมุ่งหน้าไปทางอำเภออินบุรี
จังหวัดสิงห์บุรีอย่างรวดเร็วเลยครับ
พอเติมเจ็ดร้อยแล้วเราบอกเขาไงบ้าง

หากใครมีเบาะแสเพิ่มเติมสามารถประสานแจ้งได้นะครับ
วจโรงพักสภตากฟ้านครสวรรค์เพื่อเร่งตามตัวคนขับรถเก๋งคันนี้เข้าใจนะว่าน้ำมันแพง
แต่การเติมน้ำมันแล้วไม่ยอมจ่ายชักดาบหนีไปดื้อแบบนี้ไม่ใช่ทางแก้
คนอื่นเดือดร้อนอีกนะครับ ตามตัวให้ได้ครับ